เรื่องของโควิดสิบเก้าในไทยต้องคุยกันมากขึ้นกันอีกครั้งนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วไม่น่าเชื่อว่าสถานการณ์เนี่ย
มันจะวนไปเหมือนกับที่เคยเจอหรือเปล่าที่คนติดเชื้อแบบเยอะแยะไปหมด
ป่วยรอเตียงอีกเยอะแยะอีกมากมายท่านผู้ชมดูภาพนี้หน่อย
คือเมื่อวานเนี่ยเราคุยกันเรื่องของคุณลุงวัยหกสิบเอ็ดปีคนหนึ่ง
นอนอยู่ที่สาราวัดแถวคลองสามวา
ชาวบ้านเขาก็แจ้งขอความช่วยเหลือไปยังเพจสายใหม่ต้องรอด
ไปนอนอยู่สองคืนลุงแกติดโควิดสิบเก้าไม่กล้ากลับบ้าน
กลัวคนที่บ้านติด จะไปรักษาที่ไหนแกก็ไม่กล้าไป
ไม่รู้จะไปที่ไหนที่วัดก็ไม่กล้าให้เข้า
หลวงพ่อก็เอาข้าวเอาน้ำมาให้

มาตรวจมาดูอาการเออติดโควิดจริง
พาไปส่งศูนย์พักคอยของคลองสามวา

โทรมาบอกเพจสายใหม่ต้องรอด
บอกลุงแกกลับมาอยู่ที่เดิมเลยนะ

เอาไปดูนะฮะช่วงที่เขาไปช่วยกันอีกรอบนึงเนี่ย

ครับ อันนี้อันนี้ไลฟ์สดเลยนะครับ
ให้ให้เห็นว่ามีจริงนะครับติดโควิด

นี่ฮะ
คือเขาบอกให้แท็กคุณอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

เพราะคุณอนุทินเนี่ยยืนยันว่าเตียงพอ

ระบบสาธารณสุขเนี่ยเรารองรับได้แม้ว่าช่วงนี้เนี่ยตัวเลขจะกลับมาสูงอีกรอบนึง
ซึ่งมันอาจจะเป็นการสื่อสารหรือว่าความเข้าใจผิดพลาดอะไรตรงไหนของเจ้าหน้าที่
เนี่ยเดี๋ยวรอฟังนะครับท่านผู้ชมครับแต่นี่เพจสายใหม่ต้องรอดนะครับมาช่วยอีกรอบ
เมื่อคืนนี้นะฮะที่วัดสุทธิสะอาดนะครับสาราหน้าวัดอยู่ที่ถนนนิมิตรใหม่
คลองสามวากรุงเทพมาช่วยลุงวัยหกสิบเอ็ดปีคนนี้ครั้งที่สองนะฮะมาช่วยรอบที่สอง
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่าเช้าเมื่อวานเนี่ย
พาไปส่งศูนย์พักคอยของเขตคลองสามวา ปรากฏว่ามาช่วยตอนเช้าตอนค่ำๆสองทุ่ม
ชาวบ้านกับพระที่วัดโทรมาแจ้งบอกลุงแกกลับมาอีกแล้ว เจ้าหน้าที่ของเขตพามาส่งที่เดิม
นี่ต้องมาช่วยอีกรอบนึง วัดไข้เมื่อคืนนี่โอ้โหไข้ก็ยังสูงอยู่นะครับสามสิบแปดกว่า
แล้วนี่ฮะก็เลยเอามุ้งมากางนะครับกันยุงไปก่อนแล้วช่วงเช้าที่ผ่านมาทางเขตคลองสามวา
ลงพื้นที่แล้วมารับไปอีกรอบนึง เมื่อเช้านี้มารับไปอีกรอบนึงนี่นอนรอจนเช้านะครับท่านผู้ชมครับ
ทางเขตคลองสามวามาตรวจสอบเนี่ยพบว่าประเมินอาการแล้วเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเหลือง
เข้าศูนย์พักคอยไม่ได้เนื่องจากศูนย์พักคอยเขตคลองสามวาเนี่ยรองรับแต่กลุ่มสีเขียว
แล้วก็ไม่รักษาตัวไม่สามารถรักษาตัวที่บ้านแบบ home isolation ได้
ทางเขตคลองสามวาก็เลยประสานไปยังโรงพยาบาลนวมินทร์หนึ่งแล้วก็รับลุงคนนี้ไปรักษาอาการเรียบร้อย ค่ะ
ก็น่าจะเป็นขั้นตอนอย่างนี้นี่แหละ แต่คำถามก็คือว่าแล้วเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะ
ศูนย์พักคอยแล้วทำไมมาส่งที่สาราหน้าวัดเหมือนเดิม
ภูมิในการเขตคลองสามวานะครับ คุณพันศักดิ์เจริญสุขบอกว่าขอชี้แจงหน่อย
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ชายวัยหกสิบเอ็ดปีคนนี้เนี่ย
หลังจากที่ได้รับแจ้งและตรวจสอบแล้วพบว่าเขาเป็นแรงงานของวัดสุทธิสะอาด
แล้วพอติดโควิดประสานไปยังนายจ้างของเขา
นายจ้างของเขาบอกว่าต้องการรับตัวนะเพื่อจะไปรักษาไปอะไรดูแลอะไรก็ว่ากันไป
จะให้อยู่ที่ศูนย์พักคอยก็อยู่ไม่ได้
จะส่งมาที่วัดจะให้อยู่ด้านในวัดก็ไม่ได้

ทางผอเขตบอกว่าได้แจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ส่งเขาไปอยู่ที่สาราในวัดสุทธิสะอาด
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเอามาส่งผิด
ไม่ได้ส่งสาราที่ว่าแยกเป็นการส่วนตัวที่อยู่ด้านในวัด
แต่เอามาส่งที่สาราข้างถนนหน้าวัด
แต่ทางวัดสุทธิสะอาดบอกว่าเขาไม่ใช่แรงงานของวัดนะฮะ อ่าโอ้โหนี่โอ้โหลุงนะ
เขาเป็นคนที่เคยมาสมัครงานก่อสร้างกับคนงานที่วัด
ยังไม่ได้รับอะไรเอาเป็นว่าตอนนี้ไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ค่ะ